ไปเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปกิน

ใครชอบทานหอยตามมาเรื่องหอยไว้ใจผม

หอยนางรมที่นี่ให้แบบแน่นจริงครับ

หอมเจียวแล้วฟินแน่นอนเลยนะ
และยำหอยนังรมนะถ้าใส่หอมเจียวลงไป
มันจะยิ่งหอมกรุบกรอบไปกับตัว
หอยนางรมที่มันนุ่มนิ่มลื่นลิ้น

เรียกได้ว่าหอยของเขาไม่ต้องกัดเลย

ร้านนี้นะครับอยู่ตรงบริเวณสตรีทฟู้ดจอมเทียน
ที่พัทยา อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี ค่ะ

แล้วจัดพริกเผาอย่างแน่นคัก
ตามด้วยอะไรโอ้โหน้ำซีฟู้ด

แล้วเสิร์ฟในถ้วยโฟมเอาไปกินเลย

รอก่อนจุบตับสามสี่กี่ครั้งอะ

ร้านนี้แม่ค้าเขาจะยืนขายบนหลังรถกระบะสีแดง

นะคะเอาของอร่อยแบบนี้ก็นำมาฝากกัน
ไปต่อกันเลยใกล้พัทยาแหละ
ระยองค่ะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์นี่
โอ้ยออกมาแบบนี้อิ่มกันทั้งบ้านล่ะค่ะ
นี่ใครจะเถียงว่าไม่ยักษ์

แล้วเวลาตักคือช้อนไม่พอนะจ๊ะ
ต้องใช้ทัพพีใช้ตะหลิวกันไป
นี่สั่งชามเดียวดิกินกันจุกได้ทั้งบ้าน
ทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะคะ
ร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์เรือ

ซอยห้าตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เจ้าของร้านคือคุณพกามาสชัยมงคลค่ะ
บอกว่าเปิดขายก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์มาแล้วสี่ปี
ช่วงโควิดรอบแรกปิดร้านไปเจ็ดเดือน
พอรอบสองปิดไปปีนึง
จะมาเปิดใหม่เมื่อต้นปีนี้เองนะคะ

ที่ร้านเนี่ยมีทั้งเมนูหมูและเนื้อ

เริ่มต้นชามละยี่สิบห้าบาท
ใครกินเยอะหน่อยห้าสิบบาทหกสิบบาทก็มี
แต่ว่าชามสีเขียวเขาจะแบ่งแยกกันเป็นสี
ชามสีเขียวเนี่ยชามละเก้าสิบบาทกินได้สักสองคน
ชามสีขาว๑๓๙บาท
กินได้ประมาณ สองถึงสาม คนใหญ่ขึ้นมาหน่อย
แต่ชามยักษ์อยากกินแล้วอยากกินแล้ว
ชามยักษ์เนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ

กว่านี้คือราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
กินได้ห้าถึงหกคน คงจะเป็นชาม

ส่วนชามยักษ์นี่นะเขาจะใส่เส้นสองเส้น
ให้เลือกเลยเส้นบะหมี่หมี่ขาวเส้นเล็กเส้นวุ้นเส้น

ส่วนน้ำซุปการกินก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องอยู่ที่น้ำซุปใช่ไหม
ร้านนี้เขาบอกเด็ดเพราะเป็นสูตรจากอายุทยาแท้
คือบ้านเดิมของพี่ปากามาเจ้าของร้านเนี่ยเขาอยู่อายุทยา
ส่วนพริกที่นำมาปรุงเอามาใช้เนี่ยก็คั่วเองด้วย
แต่จะบอกอย่างนี้ว่าถ้าคนไม่กินรสจัดหรือไม่กินเผ็ด
บอกนะคะบอกสิทางร้านเขาจะได้จัดการให้แบบปรุงให้แบบไม่ต้องเผ็ดมาก
และที่สำคัญวันนี้ค่ะคุณพกามาเจ้าของร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเราด้วย ยังไง
สวัสดีค่ะสำหรับผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมรายการตลอดข่าวนะคะ
หากท่านมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทอง จะได้รับ

ถ้าบอกว่ารู้จักร้านนี้จากรายการตลอดข่าวค่ะ
ใครรู้แล้วรีบไปแวะเลยค่ะ
ร้านนี้เขาเปิดขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
หยุดวันพุธนะคะแต่ถ้าลูกค้าจะสั่งจองล่วงหน้าเราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้แล้วค่ะ
เตี๋ยวเรือชามยักษ์ร้านเรือทอง
จริงอะ นะคะอิ่มกันไปประมาณสักเดือนหนึ่งอะ
โอ้โหอะไรนะกินเดือนนึงไม่ต้องกินแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงแบ่งกันกินกินได้นาน ไปลองทาน